เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีการร้องเรียนเข้ามาที่เพจผมเยอะมาก

มันเป็นเรื่องทุกข์ใจของพี่น้องประชาชนหลายคนมาก

เดินไปแล้วไม่รู้เข้ามาเนี่ย

แต่ว่าเราเลี้ยงเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในตัวสุนัขเราด้วย
เราก็ไม่ได้ไปปล่อยปะละเลยอะไร
และถ้าสุดท้ายแล้วสุนัขเราหลุดออกไปกัดใครเนี่ย

คือสุนัขเราเนี่ยอาจจะไม่ได้น่ารักกับคนทุกคน

แต่บางคนเขาอาจจะแพ้ขนสุนัขหรือเขาไม่ได้ชอบหมา
เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นด้วยนะครับ

สำหรับพี่น้องประชาชนคนไหนที่เลี้ยงสุนัขและปล่อยปละละเลยเนี่ย
มันมีกรณีตัวอย่างที่สอนอบังเขนตอนนี้นะครับ
เจ้าของสุนัข ไม่ได้ดูสุนัข
ก็คือปล่อยให้สุนัขออกมาวิ่งเล่นตามท้องถนน
ปรากฏว่าถูกคนในชุมชนเนี่ยไปแจ้งความ
เขาเอากล้องวงจรปิดเขาไปขอกล้องมาเลยนะพี่อุ๋ย
คือหมาวิ่งผ่านกล้องกี่ครั้งอะ
ออกจากบ้านวิ่งผ่านกล้องกี่ครั้งนับเป็นกรรม

พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกไปต้องไปขึ้นศาลนะครับน่ะ

กรณีปล่อยป่าเพราะฉะนั้นมันเป็นฐานความผิดหมดเพราะฉะนั้น
ท่านต้องต้องต้องดูสุนัขของเราไม่ได้น่ารักกับคนทุกคนครับ

เลยตรงนี้เดี๋ยวต้องประสานมาทางพนักงานสอบสวนด้วยว่า
ถ้าเขาไม่ได้มาเยียวยามาชดใช้ก็ต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมาย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี